คุณผู้ชมคะเรื่องของฝนฟ้าระวังแล้วแต่อย่าลืมเรื่องฟืนไฟเหมือนกัน
วันนี้เนี่ยมีข่าวเรื่องของเหตุเพลิงไหม้ให้คุณผู้ชมดู
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
บ้านเรือเนี่ยคือไหม้ไปแล้วคุณผู้ชมมันไหม้วอดเลยนะ
แล้วตรงนั้นเนี่ยเขาเป็นลักษณะแบบเหมือนติดติดกันหลายๆหลัง
แล้วไหม้สองหลังอะดี นะยังดับไปได้และบ้านต้นเพลิงครับ
เดี๋ยวต้องมาดูว่าสาเหตุตกลงมันเกิดจากอะไร
ไหม้ขนาดนี้นะคะคือเมื่อคืนที่ผ่านมา
นะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภเมืองลบบุรี
เขาก็ประสานทั้งหน่วยอาสามูลที่ปเต็กตึง
ทั้งทางด้านของหน่วยดับเพลิงต่างเข้าไปตรวจสอบตรงนี้แหละค่ะ
เป็นบ้านตึกครึ่งไม้สองชั้นนะคะอยู่ที่ตำบลโกโก
อำเภอเมืองลบบุรีเป็นบ้านขนาดใหญ่เลยทีเดียว
ตำรวจเนี่ยนะคะต้องประสานขอเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
หน่วยงานเนี่ยหลายหน่วยงานในพื้นที่มีรถดับเพลิงมาถึง
คันมาช่วยกันแล้วตรงนี้อย่างที่บอก
บ้านเรือนประชาชนค่ะเขาปลูกติดกันหนาแน่นเลย
ทีนี้พอมันติดหลังแรกปุ๊บมันก็ลาม
ปรากฏว่าลามไปถึงหลังที่สองก็ใช้เวลารีบควบคุมเพลิง
อย่างเร่งด่วนนะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะ
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงสามารถคุมเพลิงไว้ได้
ในวงจำกัดแต่ก็ต้องฉีดไฟเอาไว้ตลอดฉีดน้ำเอาไว้ตลอดเวลานะคะ
แล้วก็เผาผลาญบ้านเรือนประชาชนเสียหายไปทั้งหมดสองหลังด้วยกัน ตรวจสอบไปดูที่บ้านต้นเพลิงกันหน่อย
บ้านต้นเพลิงเนี่ยเป็นบ้านเลขที่ ยี่สิบแปด นะ มีคนอยู่ด้วยกัน สี่ คน
แต่ว่าจะมีคนที่เป็นใบ้อยู่สามคนค่ะแต่ว่าเราก็จะมีอีกคนนึงเนี่ย
ก็คือปกตินะคะอยู่หนึ่งคนโดยคนที่เป็นเจ้าของบ้าน
ชื่อว่านางเริ่มโสดาก็อายุเยอะแล้วล่ะค่ะอายุหกสิบเจ็ดปี
โดยนางเริ่มเนี่ยเขาบาดเจ็บถูกไฟลวก
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนารายมหาราช แล้วหลังที่สองที่ถูกลุกลามไป
อันนี้ก็มีคนสูงอายุเหมือนกันค่ะเป็นนางแชล่มอ่อนเงินอายุหกสิบหกปี
เป็นเจ้าของบ้านก็ยังไม่ได้รับรายงานว่าตกลงในบาดเจ็บตรงไหนบ้างนะคะ
ทีนี้เนี่ยไฟตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เขาบอกว่าไฟสามารถควบคุมเพลิงได้จริง
ดับสนิทก็ช่วงเวลาสักประมาณสามทุ่มครึ่ง
แต่เรื่องของสาเหตุและความเสียหาย
ยังอยู่ระหว่างการสำรวจตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่าจะมีการลงพื้นที่ในวันนี้อีกทีนะคะ
ไปให้การช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัย
แล้วก็เดี๋ยวต้องดูว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ
ต่อกันที่อีกเหตุหนึ่งนะฮะก็เป็นเหตุเพลิงไหม้เหมือนกัน
โรงงานแปรรูปไม้พาเลสที่สมุทรปราการ

คุณผู้ชมฮะเปลวเพลิงกำลังลุกโหมเลย
นี่ฮะควันลอยขึ้นบนท้องฟ้าเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงงานแปรรูปไม้พาเลท
อยู่ในซอยบ่อปลาถนนลาดหวายที่ตำบลบางเพลียง
อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการดับเพลิง สามสิบ นาทีนะครับ
จากการสอบถามเจ้าของโรงงานเล่าให้ฟังบอกว่า
ได้นำเศษขยะที่ไม่ใช้แล้วไปเผา
แล้วก็ทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวันนะ
แล้วก็จะอยู่เฝ้าจนไฟมันมอดดับลงทุกครั้ง
ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดปัญหาอะไร
แต่ทีนี้ฮะตอนที่กำลังจุดไฟเผาขยะในวันนี้
ปรากฏว่าโชคร้ายฮะลมมันพัดหวนคุณ
มันพัดหัวและพัดเศษขยะที่ติดไฟ
ลอยไปติดกองไม้พาเลสในโรงงานทันที
ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงแบบนี้
คุณผู้ชมฮะล่าสุดผู้สื่อข่าวของเรา

นะครับเพราะว่าเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงวานตอนเย็นนะฮะเมื่อวานตอนเย็น
เช้าวันนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่
ที่โรงงานเก็บไม้พาเลสตรงนี้นะฮะ
เพราะว่ามีพนักงานเข้ามาเก็บทำความสะอาด
ชิ้นส่วนไม้ที่ยังพอใช้ได้นำออกมากองไว้ก่อน
จากการสำรวจพบร่องรอยความเสียหาย
เกือบเต็มพื้นที่คุณเสียหายเกือบหมดนะฮะ
ด้านของเจ้าของโรงงานแปรรูปไม้พาเลส
ที่ให้ข้อมูลบอกว่าโอ้โหไปเผาขยะแล้วลมมันหวน
เศษขยะที่ติดไฟมันปลิวกลับเข้ามาแบบนี้นะฮะ
บอกว่ามูลค่าความเสียหายเบื้องต้นก็เป็นล้านแหละฮะ
ส่วนใหญ่ เป็นไม้ พาเลทที่ทำเสร็จพร้อมส่ง จำหน่ายให้กับลูกค้าแล้ว หนึ่ง ล้านบาท ปกติ แล้ว
แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือช่างที่ถูกเปลวเพลิง

แม่อยู่ที่นี่มาเป็นสิบปีเผาขยะก็มาหลายครั้ง
ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดแบบนี้นะครับ

ช่วงนี้เกิดไฟไหม้หลายจุดหลายพื้นที่จริงนะครับ